ขี่จักรยานยนต์ไล่ประกบยิงคู่อริหลังจากกลับจากงานเข้าดาวปีใหม่ได้แล้วนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยอายุแค่สิบสี่ถึงสิบหกปีนะครับ
แจ้งไปสามข้อหาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพวัยรุ่นยิงกันที่ซอยเก้าหมู่สี่ตำบลบางริ้นอำเภอเมือง
จังหวัดระนองท้องที่ของสพเมืองระนองนะครับ
วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะวิวาดกันมาจากงานเขาดาวน์ปีใหม่
ใกล้กับภูเขาย่านะมาถึงจุดเกิดเหตุแถวนี้ชุมชนซอยเก้า
ประมาณตีสองเข้าสู่วันที่หนึ่งมกราคมแล้วอ่า
ภาพเนี่ยจะจับไว้ได้เลยนะวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอันนี้เขาเป็น
กลุ่มนี้เขาเป็นเด็กซอยสิบขี่จักรยานยนต์มาจอด
แล้วคว่างปลาขวดใส่กัน แล้วก็มี ผู้ชายนะเป็น
เยาวชนอายุสิบสี่ปีเดินลงมาจากรถจักรยานยนต์
แล้วก็ชักปืนยิงไปหนึ่งนัด อ่านะทำให้มี อืม
หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นซอยเก้าเนี่ยเขาบาดเจ็บ
ชื่อว่านายสิทธิพงศ์ อินทรโรยนะ ทั้งสองกลุ่มนี้บาดหมางกันมานานแล้วนะ
ซอยเก้ากับซอยสิบ แม่เออแทนที่อยู่ซอยติดติดกัน อืม
จะเป็นเพื่อนกันช่วยกันทำประโยชน์ให้กับสังคม
นี่มันไม่ถูกกันซอยเก้ากับซอยสิบนะ
คืนวันเกิดเหตุแก๊งวัยรุ่นที่อยู่ซอยสิบไล่ยิงวัยรุ่นแก๊งซอยเก้านะ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์กันมาก่อเหตุกันเนี่ยตรงภาพที่ท่านเห็นจากกล้องวงจรปิดนะครับ
มีรายงานว่านายสิทธิพงศ์ผู้บาดเจ็บเป็นพลทหารนะ
เป็นทหารเกณฑ์สังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งของจังหวัดระนองนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามไปยังพันเอกธานีเกียรติสาร
ผู้บังคับการอ่าผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง
กรมทหารราบที่ยี่สิบห้าค่ายรัตนรังสรรค์
ทราบว่านายสิทธิพงศ์เคยเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่ค่ายนี้จริงนะฮะอ่า
แต่ว่า ลาพักผ่อนไปเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว แล้วไม่กลับมาเข้าค่ายอีกเลย
คือหนีทหารนะครับทางทหารได้ทำบันทึกขาด
ราชการไว้แล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ให้รักษาตัวไปก่อน
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมารับโทษทางทหารด้วย เพราะถือว่าคุณหนีทหาร
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะครับยังมีรถยนต์ของนายวิโรธเชื้อวง
อายุสี่สิบแปดปีเสียหายอยู่อีกหนึ่งคัน ซึ่งนายวิโรธบอกว่า
หลังกลับจากงานเข้าดาวน์ก็ขับรถมาจอดที่หน้าบ้านจอดได้สักสิบนาที
ตอนนั้นก็รีบเดินเข้าบ้านเลยเพราะเห็นว่ามีวัยรุ่นมารวมตัวกันหลายคน
ใกล้กับหน้าบ้านของตัวเองโดยเห็นเด็กหลายคนถือไม้ถือขวดไว้ด้วย
คิดในใจว่าเดี๋ยวมีเรื่องกันแน่ ก็เลยรีบเข้าบ้าน
โอ้โหไม่ทันนอนฮะ คุณวิโรธบอกว่าเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นนะครับ
ก็เลยแง้มประตูหน้าบ้านดูแต่ไม่กล้าออกไป
รุ่งเช้าก็มาเห็นว่าอ้าว รถเราถูกลูกหลงด้วย
ตอนที่ได้ยินเสียงปืนดังพี่ออกมาดูไหมครับ
ไม่ได้ออกมาดู อ๋อ ก็ไม่ มายืนอยู่ตรงเนี้ยแต่ไม่ได้ออกข้างนอก
อ่าที่รถมีรอยอยู่กี่กี่รูครับ ห้ารูครับ
ล่าสุดนะคะตำรวจสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสามคนแล้วค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าอายุยังน้อยๆนะคะเป็นเยาวชน สิบสี่ถึงสิบแปด เนี่ย
แจ้งสามข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในที่ชุมชนที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
อายุสิบสี่ ชักปืนยิงเขาแล้วอะ โอ้ เด็กซอยเก้ากับเด็กซอยสิบ